หลังจากรัฐมนตรีทราบกันไปแล้วล่ะขั้นตอนนั้น
ขั้นตอนต่อไปก็คือไปหาห้องทำงานกันหน่อย
ที่ธรรมเนียบรัฐบาลกันหน่อย
เหมือนจะว่ายังไม่ลงตัวหรือว่าลงตัวหรือยังไงฮะ
ข่าวมาว่ายังไม่ลงตัว
แต่เบื้องต้นเขาบอกว่าเขาลงตัวนะ

ก็คือตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ
ก็คือเขาบอกว่ามีปัญหากันค่ะ
ระหว่างสองท่านด้วยกันนะคะว่าแย่งห้องทำงานกัน
แต่ว่าทั้งสองท่านออกมาปฏิเสธแล้วนะคะว่าไม่ได้แย่ง
และยังไม่เคยส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปดูห้องด้วยซ้ำไปเนี่ยนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องตอนนี้ได้ข้อสรุปแล้วนะคะ
เกี่ยวกับการกำหนดวันแถลงนโยบายของรัฐบาล
สรุปแล้วเป็นวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้นะคะ

ในชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรระบุ
ได้หารือกับประธานวุฒิสภาเป็นการภายในแล้วว่า
จะให้เวลารัฐบาลแถลงนโยบาย ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้คือเริ่มนะคะ
วันที่เริ่ม ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้
ส่วนจะใช้เวลากี่วันแล้วแต่วิปของแต่ละฝ่ายจะไปหารือกันค่ะ
เนื่องจากกรอบเวลาสามารถอภิปรายได้
จนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้เท่านั้น
คือมีเวลาสามวัน ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นะคะ
โดยจะมอบหมายให้เลขาธิการสภาประสานไปยังรัฐบาล
เพื่อแจกเอกสารเกี่ยวกับนโยบายของรัฐบาล
ให้กับสมาชิกที่บวกสสสวเท่ากับห้าร้อยที่นั่ง
ในสภาล่วงหน้าสามวันเพื่อให้ได้อ่านก่อน
ในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้นะคะ
จากเรื่องของการแถลงนโยบายของรัฐบาลต่อรัฐสภา
แล้วมีการมองว่าฝ่ายค้าจะใช้เวทีนี้ช่วงเวลานี้
ทักท้วงท้วงติงนโยบายของรัฐบาล
แล้วอาจจะมีแซมการทวงถามคุณสมบัติรัฐมนตรี
ที่เหมาะสมอีกด้วย
เขาจะถามกันเรื่องนี้และหลายคนเตรียมความพร้อมแล้วด้วยนะ
ค่ะโดยนายธนากรวังบุญคงชนะรองโฆษกภักดิ์พลังประชารัฐ
ก็พูดถึงกรณีที่พักฝ่ายค้านจะเตรียมอภิปรายหกรัฐมนตรี

โดยมั่นใจว่าทั้งหกคนจะสามารถชี้แจงได้ทุกเรื่อง
ทุกเรื่องเลยนะแล้วก็บอกว่ารัฐบาลไม่รู้สึกกังวล
แต่เห็นว่าควรที่จะให้รัฐบาลได้ทำงานไปสักระยะก่อน
ถ้าหากว่าเห็นความไม่ชอบมาพากลก็ค่อยยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับประชาชนมากกว่าคุณธนากรบอกแบบนี้นะคะ
เช่นเดียวกับนายอุตมะสาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
และหัวหน้าพักประชาพลังประชารัฐนะคะบอกว่าที่ผ่านมาก็เคยชี้แจงเรื่อง
คดีปล่อยกู้ธนาคารกรุงไทยไปแล้วว่าเป็นไปตามกระบวนการทุกขั้นตอน
สรุปผลไปแล้วว่าตัวเองนั้นไม่ได้กระทำความผิดถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ค่ะ
ถ้าหากว่าฝ่ายค้านจะนำประเด็นนี้มาอภิปรายเนี่ยคุณอุตมะก็พร้อมที่จะชี้แจง
ไม่ได้รู้สึกหนักใจอะไรแต่ถ้าหากถึงขั้นนำไปบิดเบือน
จนทำให้เกิดความเสียหายเนี่ยเรื่องนี้คุณอุตมะบอกว่า
จะต้องพิจารณาดำเนินคดีทางกฎหมายแน่นอน
ส่วนอีกหนึ่งท่านนะคะที่บอกว่าเป็นหกรัฐมนตรีที่ฝ่ายค้านเตรียมซักฟอก
ก็คือนายนิพนธ์บุญยมณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะ
อาจจะถูกซักฟอกในกรณีที่เอาย้อนกลับไปตอนนั้น
ปฏิบัติหน้าที่นายกอบตอบจสงขลาเรื่องจัดซื้อจัดจ้างรถซ่อมบำรุงถนน
ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาของปปชเนี่ยนะคะ
คุณนิพนธ์บอกว่าไม่เป็นอะไรยืนยันชี้แจงได้ทุกเรื่องอยู่แล้ว
เพราะว่ามีเอกสารหลักฐานทุกอย่างพร้อม
คิดว่าข้อมูลที่คนของฝ่ายค้านมีอยู่
และเคยนำไปยื่นร้องเรียนต่อหน่วยงานต่างนั้นเป็นข้อมูลที่ไม่ครบถ้วน
ดูแล้วมันครึ่งกลาง
อันนี้เป็นกรณีของคุณนิพนธ์บุญยามณีที่ยืนยันว่าสามารถชี้แจงได้แน่นอนนะคะ
ส่วนเรื่องการทำงานจะเข้าไปทำงานเนี่ย

คุณนิพนธ์บอกว่าพลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงมหาทัยนัดหมายเบื้องต้นแล้วว่าจะพูดคุยกับตัวเอง
แล้วก็นายทรงศักดิ์วันที่สิบแปดกรกฎาคมนี้นะคะ
พอถูกถามว่ามีปัญหาแย่งห้องทำงานเหมือนกับกรณีรัฐมนตรีช่วยกระทรวงเกษตรหรือเปล่า
อ่าบอกแบบนี้นะคะ
พูดถึงกรณีที่คุณนิพนธ์หัวเราะแล้วก็บอกว่าที่บอกว่ามีประสบการณ์น้อย
ก็คือการทะเลาะกันเพื่อแย่งห้องทำงานอันนี้เป็นกระแสข่าวเฉยนะคะ
ทะเลาะกันแย่งห้องทำงานสองคนด้วยกัน
ร้อยเอกพรหมนัทธรรมนัฐพรมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
และนายประพัทธ์โพธสุทนรัฐมนตรีช่วยอีกหนึ่งท่าน
ทั้งสองท่านออกมาปฏิเสธแบบเสียงแข็งเลยนะไม่มี
ทำงานอยู่กระทรวงเดียวกันไม่ได้มีปัญหาตามที่เป็นข่าวเลยนะ
ส่วนตัวก็คือบอกว่ายังไม่ได้เข้าไปดูห้องทำงาน
ยังไม่ได้ส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปดูห้องทำงานด้วยซ้ำ
เพราะถือว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยมากเลยนะคะ
กระทรวงจัดให้ส่วนไหนไม่มีปัญหาเพราะว่าตั้งใจทำงานเพื่อเกษตรกรมากกว่า
มายึดติดเกี่ยวกับเรื่องของห้องทำงาน
อธิบายห้องทำงานนิดนึงนะคะสำหรับร้อยเอกธรรมนัฐเนี่ยที่ออกมา
อธิบายว่ายังไม่ได้ส่งเจ้าหน้าที่ไปเนี่ยมันคือห้องไหน ค่ะ
เขาบอกว่าอยู่ปีกซ้ายปีกซ้ายของธรรมเนียบรัฐบาล
ที่ดูสถานการณ์น้ำเขาบอกว่าการทำงานมันจะง่าย
มีห้องประชุมย่อยอีกต่างหากสะดวกสบายทำงานสะดวก

ด้วยด้วยนิดนึงเพราะมีข่าวว่าปีกขวาใครไปอยู่แล้ว
ชอบหลุดจากเก้าอี้สามในหกเดือน

แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะร้อยเอกธรรมนัฐบอกว่าไม่มี

และก็ระบุให้ความเคารพนับถือนายประพัทธ์มาตลอด
ที่ผ่านมาปรึกษาหารือกันดี
ดังนั้นอย่าจับประเด็นนี้มาสร้างความขัดแย้ง

รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรทั้งสามท่านเนี่ย
รวมถึงนางสาวมนัญญาไทยเศษนัดรับประทานอาหารมื้อค่ำด้วยกันนี้
ค่ะ เดี๋ยววันนี้เจอกันสามท่านเลยนะคะ
เช่นเดียวกับนายประพัทธ์โพธสุทนบอกว่า

เพราะว่าก็ยังไม่เคยเข้าไปดูห้องทำงานเลย
เจ้าหน้าที่จะเป็นผู้จัดห้องให้กับรัฐมนตรีเอง
โดยดูจากความเหมาะสมว่าแต่ละท่านควรจะไปอยู่ห้องไหน
สรุปแล้วคุณประพัทธ์โพธสุทน
ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตร

บอกว่ายังไม่เคยส่งเจ้าหน้าที่ไปเลย

เดี๋ยววันนี้ไปทานข้าวกันใช่ไหมตอนเย็น ค่ะ